ทางด้านของความเคลื่อนไหวของประเทศไทยเองนะครับ
นายยกรัฐมนตรีก็ส่งสารถึงประธานาธิบดีอินโดนีเซีย
เพื่อเป็นการแสดงความเสียใจและก็ประนามกลุ่มที่ก่อเหตุ
แล้วก็บอกนะครับว่าเราจะสนับสนุนอินโดนีเซียให้ผ่านพ้นในช่วงเวลาที่ลำบากให้ได้ครับ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะครับ
ได้ส่งสารถึงนายโจโกวิโดโดประธานาธิบดีอินโดนีเซีย
เพื่อแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ระเบิดใจกลางกรุงจากาต้า
ว่าในฐานะรัฐบาลและประชาชนชาวไทย
ขอส่งผ่านความเห็นใจและแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง
ต่อประธานาธิบดีอินโดนีเซียและครอบครัวผู้สูญเสียในเหตุการณ์ครั้งนี้
โดยประเทศไทยจะร่วมกับอินโดนีเซียและประชาคมโลก
ประนามอย่างแข็งกล้าต่อผู้กระทำการดังกล่าว
และขอให้มั่นใจว่ารัฐบาลไทยยังคงยืนหยัด
และสนับสนุนอินโดนีเซียในช่วงเวลายากลำบากให้ผ่านพ้นไปให้ได้
แล้วก็ในขณะที่บริเวณสถานทูตอินโดนีเซีย
ประจำประเทศไทยถนนเพชรบุรีตัดใหม่
เมื่อวานนี้ตลอดทั้งวันก็มีตำรวจทั้งในและก็นอกเครื่องแบบ
ดูแลความสงบเรียบร้อยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แล้วก็สถานทูตสถานเอกอัครราชทูตณกรุงจาการ์ตาก็ส่งข้อความ

บอกให้หลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังบริเวณดังกล่าว
ทั้งนี้มีคนไทยอาศัยในอินโดนีเซียประมาณ สี่พัน คน
กรุงจากาต้าก็มีประมาณสามร้อยคน
นอกจากเมื่อวานการส่งสารแสดงความเสียใจ
ของนายยกรัฐมนตรีต่ออินโดนีเซียแล้ว
เรื่องของความมั่นคงเรื่องของความปลอดภัย
ทั้งนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปที่อินโดนีเซียนะครับ
ก็มีข้อมูลจากทางด้านของอุปนายกสมาคมไทยธุรกิจท่องเที่ยว
ก็เปิดเผยถึงผลกระทบกรณีระเบิด
กรุงจักรต้าประเทศอินโดนีเซีย
ภายใน๑สัปดาห์หลังการเกิดเหตุการณ์นี้
คนไทยน่าจะยกเลิกการเดินทางไปอินโดนีเซียทันที
ก็คาดว่าจะมากกว่า หนึ่งพัน คนนะครับ
ส่วนคนไทยที่จองแพ็คเกจแล้วก็จ่ายเงินไปแล้ว

ทางด้านของหน่วยงานด้านการท่องเที่ยว
ว่าจะไม่ส่งผลกระทบเรื่องความปลอดภัยมากนัก
จากคนไทยจะนิยมไปเที่ยวบาหลีมากกว่าจากาต้า
แล้วก็ทางด้านของอุปนายกสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวเองนะครับ
บอกว่าตนมีความกังวลเกี่ยวกับบริษัททัวร์

แล้วก็ซื้อตัวเครื่องบินกับสายการบินต้นทุนต่ำไว้ล่วงหน้าแล้ว
ว่าจะได้รับผลกระทบอย่างมาก
เพราะว่ามีการคาดการณ์แล้วครับว่าคนไทยก็เกรงเรื่องความปลอดภัย
แล้วก็จะงดเดินทางไปที่นั่นอีกสักระยะหนึ่งนะครับ
ส่วนทั้งสถานเอกอัครราชทูตอินโดนีเซียในไทย
แล้วก็สถานเอกอัครราชทูตที่อินโดนีเซียไทยที่อินโดนีเซียเอง
มีการดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
เพราะเมื่อวานช่วงค่ำกระทรวงการต่างประเทศก็ออกแถลงการ
เกี่ยวกับเรื่องนี้มาก็แสดงความเสียใจแสดงความอาลัย
แล้วก็ทางการไทยได้ติดตามพัฒนาการของเหตุการณ์อย่างใกล้ชิด
ได้เพิ่มการดูแลรักษาความปลอดภัย
ให้กับสถานเอกอัครราชทูตอินโดนีเซีย
ประจำประเทศไทยอย่างเข้มงวดเช่นเดียวกันนะครับ
นี่คือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในบ้านเราครับ